สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ใบตองกับเศรษฐีป้ายแดงพาคุณผู้ชมมาตามล่าหาตำนานความอร่อยของร้านลาบเหนือเหนือแต๊ๆเจ้า
เขาเริ่มต้นนะคะจากเงินเพียงหลักร้อยตอนนี้กลายเป็นร้านราบเงินล้านไปแล้ว
แต่มาคนเดียวมันจะไม่สนุกนะคะ ตามพี่สาวมาด้วยค่ะ พี่คนนี้เป็นสาวเหนือแต่แต่เจ้าต้อนรับพี่ตายสายทานค่ะ ตอนยอนตะตอนยอน
เดี๋ยวนะคะแต่งตัวมาเต็มขนาดนี้โอ้โหลงพื้นที่มาป่ะคะเนี่ย
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าตอนนี้หิวแล้วเจ้า
ทำงานหนักก็ต้องหาของกินอร่อยและบอกเลยว่าร้านนี้นะคะ
ชื่อร้านก็บอกแล้วว่าอาหารเหนือแน่นอนบ้านคนเมือง
ส่งตรงมาจากเชียงรายที่ร้านนี้เขามีเมนูอาหารพื้นบ้าน
มากกว่าแปดสิบเมนูพร้อมกับวัตถุดิบสดสด

หมุนเวียนสลับกันมาขายในแต่ละเดือน

ก่อกำเนิดมานานกว่าสามสิบสองปี

ตามแบบฉบับของคนล้านนานั่น

จิ้นส้มก็คือแหนมหมูแบบภาคเหนือครับ

จิ้งกุ่งนี่คือหลายคนคุ้นเคย

สำคัญมากเลยอันนี้คือตัวต่ออ่อน
อันนี้เป็นฤดูเขาช่วงนี้พอดี
แล้วก็มาตำน้ำพริกทานกับหน่อไม้อะไรอย่างนี้

แล้วเห็ดต่างเหล่านี้มีอะไรบ้างเห็ดเพาะ

เห็ดลมนี่เขาจะเอามาตำน้ำพริกอันนี้เห็ดละโงก นี่เป็นอาหารแบบชาวบ้านเลย
ชาวบ้านเลยครับเก็บจากป่า มาทางนี้ดำดำอันนี้ก็เห็ด เห็ดตับเต่า
แต่ทางเหนือเรียกเห็ดห้า ตอนนี้มาถึงนี่ไงคะผักมีผักอะไรบ้าง อ๋อผัก
ผักสร้อยทางเหนือเขาเรียกผักคิวอันนี้รู้จักเนาะผัก แพรว กินกัน ผักแพรว
อันนี้คือผักคาวตอง อันนี้ทานกับลาบหมูลูกหมู ลิ้นฟ้า นี่คืออะไร
ลิ้นฟ้า ก็เรียกนะลิ้นฟ้าแล้วก็เพกาเผาแล้วมาขูดเอาไปทานกับลาบ
ค่ะแล้วก็เอาไปผัดก็ได้อร่อยมากเลย แต่ทีนี้เรารู้เรื่องราวของผักที่จะต้องทานกับลาบแหละ
อยากไปดูวิธีการทำลาบเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาแบบขึ้นชื่อเรื่องลาบลู่ซ่า
อยากรู้ว่ามันต่างกันยังไง เสียงมีดที่กระทบลงบนเขียงแบบนี้นี่ก็คือเสียงฝีมือการลาบของพี่น้อย
วันนี้ต้องให้น้องใบตองไปขอเคล็ดลับการทำลาบเหนือจากพี่น้อยกันแล้วล่ะครับ
งั้นมีวัตถุดิบอะไรยังไงอีกบ้าง ก็เริ่มต้นจากเนื้อหมูก่อนไหมแล้วก็ต้องมีเลือด
เลือดหมูเป็นเลือดในโครง ซึ่งเราต้องเอามาคั้นก่อน
เอามาคั้นกับใบตะไคร้ แล้วก็กะเพราเพื่อตัดคาว
งั้นเริ่มเลยค่ะ มาเลยเริ่มจาก ปั๊บอุ้ย โอเค ลาบหมู
สองมือเลยเหรอ ครับแล้วแต่ครับ ถ้าตอนหนุ่มๆสอง มือไว สอง มือแบบ
ตอนนี้ก็ยังหนุ่มอยู่นะคะ ตอนนี้หนุ่มเหลือน้อยแล้วจ้ะ ครับ
เราสับหมูเสร็จเราก็เอาเลือดมาราด อ๋อ แล้วก็เราก็มาลาบระวังนะครับ
เห็นว่าพริกร้านเราเนี่ยพริกเนี่ยขายเดือนนึงได้เท่าไหร่
ขายดีมาก พริกลาบวัตถุดิบสำคัญที่มีมาตั้งแต่โบราณ
ที่ใช้ในการทำลาบนั่นเองล่ะครับจะมีรสชาติเผ็ดและหอมเครื่องเทศ
ซึ่งทำมาจากพริกแห้งนำมาคั่วไฟให้หอมแล้วนำมาตำกับเครื่องเทศต่าง
อาทิเมล็ดผักชีมะแขวนมะแหลบดีปลีซึ่งปัจจุบันพี่น้อย
ก็ยังบรรจุพริกลาบส่งขายผ่านช่องทางออนไลน์
ทำรายได้ต่อเดือนเป็นแสนเลยนะคุณผู้ชม ต่อไปปรุงเลยนะ
ค่ะ ใส่เลือดเพิ่มอีกไหมคะ เราก็ใส่พริกลาบเลยเผ็ด น้อย ถ้าเผ็ดน้อยก็หนึ่ง เอา ปกติอะปกติ
คนเนี่ยสำคัญมากเพราะว่า ให้พริกลาบเข้าไปในเนื้อหมูก่อน ให้มันเข้า
อืม เฮ้ย อ่า หอมมากอะ โอ้ ต้องมี พอมันเหนียวพอมันเหนียวปุ๊บลองเคาะดู
ก็ใส่อันนี้ตับนะฮะ ก็คือใส่เครื่องในตามลงไป
เลย เสร็จแล้ว ก็อร่อยแหละเสร็จแล้ว
ยังไม่พอนะฮะเดี๋ยวเรามีนี่
หอม โรยป้า ลาด

อันนี้คือเครื่องในทอดมีมันหมูมีไส้หมูอะไรพวกนี้
นี่แหละ โอเค โอเค เรียบร้อยครับ
เย้
ลาบผ่านไปมาดูลู่ใช้หมูเหมือนกันไหมคะ
ใช้หมูครับ เอามาสับให้ละเอียด ค่ะ

ใช่จ้ะ แต่ใช้ ใช้ปริมาณน้อยกว่าที่ต่างจาก ลาบก็คือเรา ใส่เลือดเลย อ๋อก็คือ ค่ะ ค่ะ
เลือดไป ห้าตวง อืม อะอ๋อก็คือเอาเลือดผสมไปกับเนื้อหมูสับ
ใช่ครับ คราวนี้เราใส่พริกลาบ แวบ อ่า
พริกลาบเหมือนกันที่ทางร้านทำเอง
ใช่ใส่อันนี้เหมือนกัน เหมือนกัน
สะละแหน่กับผักแพรวใส่เยอะหน่อย ใส่เยอะกว่า
จะได้ตัดคาวหอมแต่อันนี้เราคั้นมาแล้วแหละคน
อ๋อลูกจะเป็นน้ำนานลูกก็คือเลือด
ลาบเลือดเหมือนลาบเลือดจ้ะ เขาต้องกินกับเครื่องแบบนี้
ใช่ครับเวลาทานทั้งหมดนี้จะใส่ลงไปในนี้
ต่อไปเมนูซ่านะคะซ่าต่างกับลาบยังไง
อย่างแรกคือลาบนี้คือจะลาบเนื้อให้ละเอียด
ซ่าคือเราจะหั่นเป็นชิ้นอย่างนี้นะครับ
คือหั่นเนื้อ แต่จะไม่ใหญ่มาก ชิ้นบางบางบาง
ไม่ใหญ่มาก โอเคงั้นเริ่มเลย จ้า เริ่มเลยไหม อ่า
พอใส่เลือดลงไป ลาบตัวเดียวกัน แล้วก็นี่ทีเด็ด
ถ้าชอบเผ็ดก็สาม หอมพริกขั่วนี่มาก ค่ะ ชูรสนิดหน่อย
พอได้อย่างนี้เสร็จ เราก็ใส่เลยมีตะไคร้ซอยพริกขี้หนูสวนซอย ค่ะ
แล้วก็หอมแดง ซอยสามอย่าง อันนี้ใส่ไปก่อนคน สาม อย่าง ค่ะ คน
คนอ้าวคน คนใส่อันนี้เหมือนเดิมสะระแหน่ต้นหอมผักชี
จ้า ใส่ไป เอาไปคั่วก็ได้นะ จ้านี่ก็คือคั่วก็ได้เหมือนกัน
ก็ได้คั่วให้สุกหรือคั่วสะดุ้งก็ได้
พออันนี้ก็ใส่ตับเนื้อวัวโรยไปผ้าขี้ริ้วดอกจอกคะน้าแล้วก็โรยต้นหอมผักชี
ค่ะ จบค่ะ เรียบร้อย สามเมนู จบครับ
คุณผู้ชมครับทั้งสองเมนูเด็ดซ่าเนื้อกับลู่เลือดถือเป็นอาหารท้องถิ่นล้านนา
แต่ละจังหวัดก็จะมีรสชาติความเข้มข้นของวัตถุดิบที่แตกต่างกันออกไป
ตามความชอบหอมและความเผ็ดของพริกลาบนั่นเองล่ะครับ
และยังเหลืออีกหนึ่งเมนูกับวัตถุดิบหลักของเรา
แกงเห็ดห้าเดี๋ยวให้น้องใบตอง

อยู่กับแม่ครัวอีกคนนะคะพี่บุญชู สวัสดีค่ะ มาเลยเราจะมาทำแกงเห็ดห้าใช่ไหม ใช่จ้าพริกแกงลงไปจ้า
ปลาป่น เห็ดตับเต่า ปลาป่น ใช่ ใบมะขาม อ๋อที่เปรี้ยวๆนี่

ลงไป อันนี้ขาดไม่ได้เลยเนาะ ใช่ค่ะใส่น้ำปลาด้วย ปลานิดนึง
อันนี้ก็เป็นอันเสร็จไปแล้ว แค่นี้จ้า เสร็จแล้วเหรอแค่นี้เลยเหรอ
เอาล่ะครับตอนนี้ก็ได้เวลาไปชิมกันแล้วล่ะครับว่าแต่ละเมนูจะเด็ดขนาดไหน
พร้อมกับพูดคุยเปิดใจเส้นทางชีวิตของพี่น้อยว่ากว่าจะมาเป็นล้านราบดัง
ในเมืองหลวงสร้างรายได้เป็นร้านลาบเงินล้านได้นั้นฝ่ามรสุมชีวิตมายังไงบ้าง
ตามมาเลยครับคุณผู้ชม ลอง ค่ะ มา เดี๋ยวขอ อนุญาต นะคะเชิญเลยครับ
ต้องกินกับข้าวเหนียวด้วยไหมคะ ทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้าครับได้ครับ อืม มันหอมแบบว่าเครื่องสมุนไพรอะเหมือนเครื่องเทศเขาเยอะอะ เฉพาะ อร่อย คืออันนี้เป็นรสชาติของ เฉพาะจริงๆเฉพาะกิจจริง ๆส่วนนี่คือลาบคั่ว มา ของโปรดเลยนะของโปรดพี่เลยนะแต่วันนี้เพิ่งเพิ่งแบบว่า

เปิดร้านมีที่นั่งทานเล็กเพราะเราชอบทานอาหารเหนืออยู่แล้ว
ก็เป็นอย่างนั้นก็มาได้ที่ตรงนี้เล็กขอเช่าเขา
ค่ะเปิดขายครั้งแรกเป็นยังไงขาดทุนหรือได้กำไร
เปิดครั้งแรกไม่มีลูกค้าเลยครับ เราก็พยายามขึ้นป้ายที่หน้าร้าน
แล้วพยายามให้เพื่อนบอกเพื่อนบอกต่อกันอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วจุดไหนที่ทำให้เราจับเงินแสน ห้าปีให้หลัง
หลังจากเปิด แล้วก็เริ่มทำพริกลาบเองแล้วอะไรแล้วเนี่ย
ลูกค้าก็ปากต่อปาก มาเพิ่มขึ้น บอกกันเพิ่มขึ้น
มันก็เหมือนจะไปได้ดีผ่านมาห้าปีจับเงินแสน
แต่ห้าปีเนี่ยหลังจากนั้นไปมันเจอช่วงปีสี่สิบพอดี
จากที่มาอยู่ดีๆนี่ลำบากเลย
ทีนี้ลูกค้าที่เคยมาอุดหนุนมาจัดงานเลี้ยงมานู่นมานี่
ก็หายไปเกือบหมดเลย
ด้วยพิษเศรษฐกิจจากที่เคยมีลูกค้าแน่นร้านกลายเป็นศูนย์
ไม่มีคนมานั่งทานลาบที่ร้านขาดรายได้มาดูแลลูกน้อง
จนในที่สุดก็ชักหน้าไม่ถึงหลังหมุนเงินไม่ทัน
ซึ่งต้องเรียกว่ากลับมาเจอมรสุมหนักอีกครั้งของชีวิต
อะไรที่เคยสะสมมาเช่นรถแก้วแหวนเงินทองอะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็ ขาย ทิ้ง

ขายของขนาดนี้แสดงว่าก็ต้องมีแบบหนี้สินด้วยใช่ไหม
เศรษฐกิจก็เริ่มดีขึ้นออนไลน์เข้ามา
เราก็เริ่มมีเพจเสนอไปในโซเชียล โอ้
เริ่มมีตอบรับมาวันธรรมดานะ
ก็สองสามหมื่นแต่เสาร์อาทิตย์ก็สี่ห้าหมื่น
แล้วจากร้านที่เราเช่าเล็กอะ ตอนนี้เป็นยังไงคะ?
เจ้าของบ้านเดิมที่เราเช่า เขาเสนอขายให้ ค่ะ

ลาบเงินร้อยมาสู่ลาบเงินล้าน
พี่น้องคนเหนือหรือพี่น้องทุกภาคนะครับ
ข้างโรงเรียนบ้านบางกะปิ
มานั่งที่ร้านได้ตั้งแต่สิบโมง
บรรยากาศดีมากเหมือนมากินข้าวบ้านคนกันเอง
เหมือนปิ๊กบ้านเลยเหมือนพี่ไผ่ได้ ปิ๊กบ้าน ใช่ด้วยอาหาร รสมือที่เป็นเหนือแต่แต่เจ้ายังไง
วันนี้ขอบคุณพี่น้อยมากนะจ๊ะยินดีครับ